ผู้ชายคนนี้เมาแล้วพอไปเห็นผู้หญิงต้องตาตรงใจก็ฉุดเข้าไปจะไปข่มขืน
คนที่ไปเห็นเหตุการณ์นะนะจะเข้าไปช่วย
ผู้ชายตะโกนสวนมาเรื่องผัวเมียอย่าไปยุ่ง
ผู้หญิงก็บอกพี่ช่วยด้วยหนูหนูถูกข่มขืนทีนี้ล่ะค่ะ
ตามคนมาช่วยแล้วนี่เห็นไหมเอาเชือกมัดตัวไว้เลย
ผู้ชายคนนี้แหละคือคนเมาแล้วจะไปก่อเหตุข่มขืนคนอื่นค่ะ
สรุปก็ไม่ได้เป็นผัวเมียกันด้วยซ้ำ ไม่ได้เป็นผัวเมียกัน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนประมาณสักสี่ห้าทุ่มค่ะ
ตำรวจที่สพเมืองปราจีนบุรีเขาได้รับแจ้งว่า
ชาวบ้านแถวนั้นจับผู้ชายคนนี้
แล้วผู้ชายคนนี้พยายามจะไปข่มขืนผู้หญิง
ตรงสวนริมถนนภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี

คือนายวีรพันธ์ศรีจันทร์อายุ สามสิบเจ็ด ปี

ใช่ผู้หญิงเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศ
ให้ทีมแพทย์ตรวจร่างกายเพราะว่าเธอถูกทำร้ายเห็นไหม
เหนือริมฝีปากเป็นแผลเลือดออกแบบนี้

คือตาน่ะลืมไม่ขึ้นเลยเขียวช้ำหมดเลย
ตรงริมฝีปากเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นแผลลึกด้วย
แล้วก็มีอาการปวดหัวที่หัวบวม
ทีนี้ค่ะพลเมืองดีเนี่ยเขาช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้

ว่าเห็นมอเตอร์ไซค์สองคันล้ม
แล้วพอมองไปเอ๊ะทำไมมอไซค์มันล้มแปลกอะ
มองไปที่ป่าข้างทางเนี่ยก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของคนสองคน
พลเมืองดีน่ะเขารู้สึกเอกใจแล้ว
มีเสียงหนึ่งตะโกนมาเป็นเสียงผู้ชายบอกว่า

แต่ฝ่ายหญิงตะโกนเลยพี่ช่วยหนูด้วยหนูถูกคมขืน
ทีนี้พลเมืองดีวิ่งเข้าไปช่วยเลยค่ะ
แล้วเห็นว่าตัวผู้ชายดูสิกางเกงมันถอดไว้อย่างนี้คุณผู้ชม

พลเมืองดีก็เลยบอกคนอื่นตะโกนบอกคนอื่นคนอื่นก็มาช่วยอีก
แล้วก็จับตัวผู้ชายที่จะไปข่มขืนคนอื่นเนี่ย
เอาเชือกมัดไว้ ทีนี้พอมีการสอบสวนเนี่ยตัวผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ ครับ
นายวีรพันธ์เขาก็บอกว่าผมดื่มเหล้ากับเพื่อน
ตอนที่กำลังจะขับรถกลับบ้านก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้
เขาซื้ออาหารอยู่ตรงป้อมตำรวจดงขี้เหล็ก
แล้วมันหลายอย่างตอนนี้เมียผมท้องห้าเดือนอยู่

แล้วพอเห็นผู้หญิงคนนี้มันก็ถูกตาต้องใจ
ก็เลยขับรถตามมาพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
ก็เอาอะไรเนี่ยตีผู้เสียหายพอรถเขาล้มข้างทาง
ก็ลากเขามาในป่าจะข่มขืนจะกระทำชำราวค่ะ
ยอมรับเหรอ ยอมรับทุกอย่างครับ เราลูกผู้ชายเพื่อนเราไม่ได้มีสติอยู่เลย ใช้ได้ใช้ได้อย่างนี้ เออเออ แล้วทำไมอะทำไมข่มขืนเขาอะ ทำไมข่มขืนเขาอะ เราเอง อะไรไปตีเขาไม่รู้ เออเราซ้อมผมซ้อมเขาเองครับเพื่อนเราขอโทษเราเราเราผิดเองเราขอโทษเราเราขอโทษ เราโทษเพื่อนนะ ซ้อมเขาด้วย
มีเราเองเราเรารู้จักกัน เฮ้ยไม่ต้องขอโทษเรา ขอโทษคนเสียหาย ไม่ต้องขอโทษเราไปขอโทษผู้หญิงนู่น ใช่ค่ะทีนี้
ค่ะจะได้ประเมินสภาพจิตใจตอนนี้รอผล
มีการล่วงละเมิดจริงก็ต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
กับผู้ชายคนนี้ต่อไปนะคะ ครับ